เช็ดหน้าสมัยก่อนนั้นจะเป็นผ้าเช็ดหน้าที่มีการปักลวดลายลงไปบนผืนผ้าเพื่อให้เกิดความสวยงาม
โดยวัสดุสำคัญในการทำคือผ้าไฟ
นอกจากนี้ก็นิยมตกแต่งผ้าเช็ดหน้าด้วยการกุ้นขอบซึ่งก็คือการติดขอบผ้าเช็ดหน้าด้วยผ้าลูกไม้
ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการปักผ้าเช็ดหน้าคือสะดึงไม้แบบกลมขนาดเล็กเพื่อความสะดวกในการปักลวดลาย
ในการปักลวดลายซึ่งเป็นขนาดที่สอดคล้องกันกับขนาดด้ายไหมที่นำมาปักลวดลาย
ได้ไหมสีต่างและกันไกล
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน